ไปต่อที่คู่นี้กันบ้างนะคะหมากปรินกับคิมเบอร์รี่ค่ะ
บอกเลยว่านะพักนี้มีข่าวว่าทั้งคู่จะแต่งงานออกมาหนาหูมากเลย
ได้ยินบ่อยด้วยนะคะเขาเมาส์กันว่าแบบนั้นนะคะ
ข่าวนี้จะเป็นจริงหรือเปล่าต้องไปฟังพร้อมกันค่ะ
รวมถึงที่มีข่าวด้วยนะว่ามีสาวหอบรองเท้า
มาแจ้งความว่าเป็นของพระเอกชื่อดังนะคะ
แล้วก็คิมเบอร์รี่เนี่ยก็เป็นคนส่งข่าวให้หมากดูเอ่ย

เราก็คุยกันเท่านั้นเองครับผมก็แพลนไว้

คร่าว ก็คุยเล่นๆนะคะ

แต่ว่าเราคงไม่ทำเป็นเรือนหอหรอก

เอาตายแล้วตายเราก็ไม่ได้ไปบ้านใครนะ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

ไปรับของโจรของจงของโจรหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะคะ

คู่ของก้าวสุภาษาราแล้วก็เกรทวรินทรค่ะ
ไม่หวานแต่ว่าเปรี้ยวปรี๊ดเลยนะคะ
เพราะหลังจากที่ก้าวไปเรียกเกรทว่า

ยังต้องกุมขมับอีกหนึ่งเรื่องด้วย

ในไอจีสร้างแอคเคาน์มากมายเลย

ที่เห็นหวานกับคิมเบอร์รี่คือสร้างภาพ

ก็คงแบบเล่นกันแค่ในกองอะค่ะเจอ
พี่เกดก็คงเล่นเล่นกันแค่นั้นนะคะเป็นข่าวที่แบบว่าพี่คิมออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
เรามีคนมาสัมภาษณ์เราก็มีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้เลย
เราไม่ได้เปิดแท็กว่าแบบใครเข้ามาแท็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราจะเห็น
เจอเจอกับพี่หมากในกองก็ยังไม่มีการคุยอะไรกันเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรอะค่ะ
ก็เลยไม่ได้แบบไม่มีใครซีเรียสอะค่ะ
ก็ออกมายืนยันนะคะว่าข่าวไม่จริงเลยพี่เขาก็เมาส์กันไป
คืออีกะเทยมันมาจากคลิปดังหลายคนก็คงดูกันอยู่แล้ว
เป็นคลิปที่พระนั่งรถตู้และทะเลาะกันบนรถตู้
แล้วคนก็แชร์กันเยอะว่าพ่อพระเนี่ยมีอาการตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
อีกระเทย เออ เออก็ แค่ นั้น ขำๆไปไม่มีใครโกรธหรอกเรื่องนี้นะคะ มึงสิกระ เทยนะ คะ เออ จ้ะ เออค่ะ